ตรวจสอบกันต่ออีกหนึ่งเรื่องตำรวจเขาบอกว่าหน้าเหมือนเนรคำ
เอ๊ะ คนเดียวกันหรือเปล่า ชาวเน็ตก็เอามารูปมาตัดต่อไม่
ไม่ใช่ตัดต่อสิ มาเปรียบเทียบกันมาแปะติดติดกันนะคะ มาเปรียบ
เรื่องนี้ตามกันค่ะอุ้ยเดี๋ยวเหมือนไปไหมเออเหมือนไปไหม
คือคือต้องบอกกันว่าไม่ใช่ตัดต่อแค่เปรียบเทียบกันเหรอ?
เดี๋ยวเล่าให้ฟังพี่มิ้ว เอออืม คือมัน เหมือนเหมือนเหมือนเกินไปอะมันเหมือนมันเหมือน แบบ
ใช่เหมือนเกินไปนี่แหละค่ะคือเป็นโพสต์ที่ฮือฮามาก
ตำรวจใหม่มารายงานตัวที่ศรีสะเกษผู้กำกับยังไม่ให้รายงาน
ต้องพิสูจน์ว่าของจริงหรือของปลอม กลัวเป็นเนรคำปลอมตัวมานะคะ
เกตนะคะดีมากสองสาวของเรานะคะ ชอบจับผิดหรือช่างสังเกตเอาดี
อันนี้มีสองคำที่เราสามารถจะเลือกใช้ได้

แต่ว่าเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีว่ามันมีจุดสังเกตมากกว่านั้นนะคะ

แต่แบบเขาเขียนแคปชั่นมาก็เชื่อไปแล้วประมาณนึง
แชร์ต่อไปกว่า เจ็ดพันห้าร้อย ครั้งนะคะ
เถียงกันใหญ่เลยว่าตำรวจคนนี้คืออดีตหลวงปู่เนรคำจริงหรือเปล่า

แต่ว่าบางส่วนก็เรียกร้องให้ผู้เกี่ยวข้องช่วยตรวจสอบ
กลัวว่าจะเป็นอดีตพระปลอมตัวมาค่ะ

ทุกอย่างเป๊ะแม้แต่สิวข้างแก้มสามเม็ด
เหมือน อ๋อเหมือนเล่นเกมจับผิดเลยนะเนี่ย

ต่อมาก็มีคนเข้ามาตอบโต้ค่ะว่าไม่ใช่คนเดียวกัน
ตำรวจมีจุดสามจุดบนแก้มด้านขวา
แต่อดีตพระมีจุดอยู่ด้านซ้าย
ยกเว้นว่าคนใดคนหนึ่งจะถ่ายภาพผ่านกระจก
แล้วก็โต้กันอีกคือชาวเน็ตเขาคอมเมนต์กันสนุกค่ะ

ถูกนะคะเดี๋ยวนี้มีแอปกลับด้านซ้ายไปขวา

ด้านนายพนมสรสินนะคะผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ

จังหวัดศรีสะเกดตรวจสอบข้อมูลแล้ว
ยืนยันนะคะว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อ
แล้วก็เป็นภาพเก่าที่นำกลับมาแชร์จนกลายเป็นที่ฮือฮากันอีก
เนี่ยพี่มิ้วกับพี่มิ้นสังเกตได้ดี

อันนี้ดูไม่ใช่เอามาใส่แล้วก็เมื่อกี้วงไว้
บริเวณตรงคางนะคะมันมีแบบ

ใช่เป็นมุมตัดที่ตัดต่อ

ใช่ที่คมมากเลยเหมือนแบบคางหายไปนิดนึง

ก็สังเกตให้ดูนี่วงกลม

ถูกปรับแต่งให้แหลมขึ้นเมื่อเทียบกับรูปจริงนะคะ
ถ้าจะแบบปรับหน้าให้ผอมโดยที่ไม่แหลมแบบนี้

ตบตบแล้วสังเกตได้นะ

คือบางทีแบบอุ๊ยแขนเล็กจังเลยแต่ข้างหลังแบบผนังโยมาก
ไม่เนียนนะคะเราต้องทำแต่พอดี
เพราะบางครั้งแบบเฮ้ยผิดส่วนจนเห็นได้ชัด
เฮ้ยทำไมแขนบิดกระดูกเป็นอย่างนั้นหรอหรืออะไรยังไง เรา

สักสามเปอร์เซ็นต์พอค่ะ อย่าแบบเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้
คุณไม่สามารถสูงขึ้นได้สิบเซนติเมตรโดยคนจับไม่ได้นะคะ
ออกกำลังกายดีกว่าค่ะ ไม่ต้องใช้แอปตก ใช่ถูกต้อง
นี่เราร่วมมือกันสามคนแล้วนะพากันไปออกกำลังกาย
ถูกต้องนะคะสวยแบบแท้จริงจะพยายามนะคะ